พอพูดถึงวัดขอให้คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นิดนึงไม่น่าเชื่อนะคะ
ผู้หญิงคนนี้อยู่ดีทำทีเดินเข้าไปในวัดที่พัทธลุงนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ก็อ้างว่าตัวเองเป็นครู
โอนเงินไปให้กับทางวัดร่วมบริจาคเนี่ยร่วมกระถิ่นเนี่ยอ่า
สามหมื่นบาทครับก็ขอช่วยนับเงินหน่อยนะ
ก็นั่งนับเงินนั่งนับเงินคณะกรรมการวัดนั่งกันอยู่แปดคนนะคะ
ครับตัวเองไปแบบไปมั่วนิ่มนั่งนับเงินกับเขาอะ แล้วเป็นยังไง
แล้วไปไปมามาเวลาเขารวมเงินบอกยอดเงินอ้าวเงินมันหายไปแสนนึง
ฉกไปแสนนึงค่ะ ฉกไปแสนนึงจริงจริงแสนนึงเลยเหรอ
อันนี้ผู้หญิงที่อยู่ในวงกลมสีแดงเนี่ยนะคะอ้างว่าเป็นคุณครูเนี่ย
นี่เขาก็มีกองแบงค์ร้อยกองแบงค์ยี่สิบแบงค์พันอะไรก็ว่าไป
ตีเนียนแล้วด้วยความที่คณะกรรมการวัดก็คงนึกว่า
คงรู้จักกับคนนั้นละมั้งคนนั้นบอกเออคงรู้จักกับคนนู้นละมั
ไม่ได้มีใครถามใครไงอ๋อแต่จริงจริงแล้วเออ
ไม่ได้รู้จักกับใครเลย สรุปถามกันไปถามกันมากับเธอหรือเปล่า
อ่าไม่มีใครรู้จักเลย ดูสิกล้าทำแบบนี้ค่ะ ไม่มีใครรู้จักเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานตำรวจสพเมืองพัทธลุง
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบอะนะคะคือเมื่อวานเนี้ย
วัดควรถบจัดงานทอดกระถิ่นประจำปีหลังสมโพธิกระถิ่นเรียบร้อย
คณะกรรมการวัดกับชาวบ้านประมาณแปดคนก็เอาเงินกระถิ่นมากองรวมกัน
แล้วก็ล้อมวงกันนับภายในสาราวัดนะคะ
พอพิธีกรประกาศยอดเงินกระถิ่นอย่างไม่เป็นทางการ
อยู่อยู่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าตัวเองเป็นครูอืม
โรงเรียนพนังตุงที่อำเภอควนขนุนบอกว่าเนี่ยฉันน่ะ
โอนเงินมาทำบุญใส่ในบัญชีของวัดเนี่ยสามหมื่น
ขอช่วยนับเงินกระถิ่นได้ไหม ก็ไปนั่งเลยนับกับเขาด้วยเลย ครับ
พอคณะกรรมการวัดบอกว่าอ๋อคุณโอนเงินมาใช่ไหม
ขอดูหลักฐานหน่อยได้ไหมล่ะว่าคุณโอนเงินมาสามหมื่นบาทจริง
ผู้หญิงคนนี้บ่ายเบี่ยงบอกว่าเออเดี๋ยวเพื่อนจะส่งสลิปการโอนมาให้นะ
แต่เขาติดงานอยู่ที่วัดเขาอ้อตรงนั้นที่วัดเขาอ้อมีกระถิ่นเหมือนกัน
ก็ไม่ให้ดูสลิปว่าตัวเองโอนเงินมาบริจาคจริงหรือเปล่า
คณะกรรมการวัดนำเงินกฐิน เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ บาทไปเข้าบัญชีธนาคาร
แต่ปรากฏว่าเงินหายไปแสนนึงค่ะ
ก็เลยไปตรวจสอบบัญชีธนาคารของวัดยอดสามหมื่นที่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าโอนมาทำบุญนะคะ
ไม่เห็นจะมีเลยนะคะยอดกระถิ่นทั้งหมดมันต้องแปดแสนกว่าบาทนะคะ
นี่นะคะเงินหายไป
ทีนี้ ทางคุณครูโรงเรียนพนางตุงเป็นเจ้าภาพทอดกระถิ่น
เขาก็บอกว่าตอนเกิดเหตุผู้หญิงคนนี้อ้างเป็นคุณครูโรงเรียนเดียวกันเลยอะค่ะ
เธอก็เลยบอกว่าอ้าวฉันก็เป็นครูโรงเรียนนี้
ทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอมาก่อน
ผู้ก่อเหตุก็อ้างว่าอ๋อเพิ่งย้ายมาสอน
ปสี่แต่พิรุธเยอะมากนะคะ

ไม่เราก็สงสัยผู้หญิงคนนั้นนะคะ

ทำไมถึงสงสัยเขาอะค่ะ เพราะเขามีท่าทีมีพิรุธตั้งแต่แรกที่เขาบอกว่าเขาเป็นพระนางตุงแล้ว แล้วก็เขาอ๋อแล้วก็ตอนที่เราบอกตอนที่หลวงแชมป์บอกว่า สาวิตรีตามเงินสามหมื่นให้ด้วยนะที่คุณครูคนนั้นอะเขานั่งอยู่แล้วเราก็ชี้
เลยบอกเนี่ยคนนี้เป็นคนบอกว่า อ่าคนนี้เป็นคนบอกว่าสามหมื่นแล้วก็ยังบอกเขาเลยเนี่ยน้องแล้วยังอ่าแล้วเขาก็ยังบอกว่า เดี๋ยวเนี่ยโอนแล้วเดี๋ยวโทรโทรดูว่าครูคนที่โอนอยู่ไหนแล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาคุย ยืนยัน
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดนะคะพระสมุหปิยะ
ท่านอายุสามสิบแปดท่านเจ้าอาวาสวัดควนถบท่านก็บอกว่า
คือเงินจำนวนนี้ทางวัดจะนำไปสร้างเมนเผาศพจากเตาเผาธรรมดาเป็นระบบไฟฟ้า
ต้องใช้งบหนึ่งล้านแปดแสนบาท พอถูกขโมยเงินไป ก็ต้องรอทอดกฐินปีหน้า
เหตุการณ์นี้สร้างความเสียใจให้กับพระสงฆ์ญาติโยม คือชาวบ้านส่วนใหญ่ในพื้นที่ตรงเนี้ย
เขามีอาชีพทำไร่ไถนา
เขาเจียดเงินมาทำบุญสร้างเมน
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าคุณกล้าขโมยเงินที่เขาจะเอาไปสร้างเมนเผาศพเหรอ
คุณกล้าทำได้ลงคอคุณไม่กลัวบาปเหรอ
ก็อยากให้ผู้ก่อเหตุนำเงินมาคืน
ถ้าเอาเงินไปใช้บาปมันจะอยู่ในใจไปตลอดชีวิตเลยนะ
แน่นอนว่าเขาอาจจะได้เงินเงินทองไปใช้แต่
ในสภาพจิตใจอนาคตข้างหน้าเขาอาจจะไม่ได้ใช้ไปได้ตลอดชีวิต
สิ่งเหล่านี้ก็คือมันก็ย่อมเกิดขึ้นอยู่กับภาวะจิตใจของเขาอยู่แล้ว
ก็อาจจะกินอิ่มนอนหลับ
แต่สักพักมันอาจจะถึงเวลาช่วงหนึ่งของชีวิตอาจจะไม่ได้ดี
เพราะเงินเหล่านี้มันได้มามันก็หายไปได้มาก็หายไป
ว่าสงสารคนแก่ที่เขาสัก
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจบอกว่า
ก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ที่วัดน่ะนะคะ
มีปัญหา ก็ต้องส่งกล้องวงจรปิดให้เจ้าหน้าที่ไปกู้ข้อมูล อืม
ครับแล้วก็เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
และดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ หรือว่าถ้า มันไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ค่ะถ้าคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้ที่อยู่ในภาพบอกว่า
ฉันเปล่าเลยไม่ได้ขโมยเงินไป อืม
ออกมาแสดงตัวแล้วก็มาชี้แจงหน่อยนะคะ
ก็เหมือนที่พระท่านบอกว่าเอาเงินไปใช้แบบนี้คุณก็ไม่สบายใจหรอก
อืมแต่ปัญหาก็คือว่าคนที่ก่อเหตุลักษณะแบบนี้เนี่ย
เขาจะกลัวบาปกลัวโทษอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าใช่ไหมแล้วจะ
แล้วจะทำที่แรกที่เดียวหรือเปล่าใช่ไหมเขาอาจจะทำจนชินจน
ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วว่าโอ้มันเป็นบาปเป็นบุญเป็นอะไรยังไง
ไม่สนใจแล้วใช่ไหมช่วงนี้ทำบุญแบบทอดกระถิ่นกันเยอะด้วย
บางทีก็มั่วไปหลายวัดใช่ไหมฮะทุกผู้ชมครับดู